บัวหลวง เอ็ม แบงกิ้ง กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
กับการเดินทางตามหาร้านเส้นร้านแรกในย่านเก่าแก่ริมแม่น้ำจันทบูรณ์
หลังจากที่ไปคุยแคะแงะสูตรก๋วยจั๊บป้าไหม
เจ้าเก่าแก่ห้าสิบปีกันไปแบบละเอียดยิบ

ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าไปรับประทานก๋วยจั๊บร้อนๆฝีมือป้าไหมพร้อมกันเลย
เอาละครับพร้อมชิมนะครับก๋วยจับเจ้าดังของจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะ

สีจัดเข้มมากเพราะว่าน้ำซุปเนี่ยสีมันเข้มอะ
โดยปกติถ้าเกิดกินก๋วยจับน้ำข้นทั่วไปจะไม่เข้มขนาดนี้ อันนี้เข้มเลยอะ ไม่เข้ม
รู้เลยว่าใส่เครื่องแน่นจริง

ชาติเข้มข้นจริงจริงหอมเครื่องเทศ หอมกลิ่นกระเทียมด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเราใส่เต็มแม็กซ์จริงจริง ใส่เต็มที่เลย เต็มค่ะ เต็มที่ค่ะ
ตอนหนึ่งหม้อเนี่ยถามถึงใช้เครื่องเทศกี่กิโล
เครื่องเทศก็จะน้อยกว่าพวกกะทิพริกไทยกระเทียม กระเทียมต้องใช้เยอะ กิโลครึ่งนะคะ
กระเทียมอย่างเดียวโอ้โหใส่กระเทียมอย่างเดียวกิโลครึ่งวันหนึ่งนี่ขายสักกี่หม้อเนี่ยอย่างเงี้ย
เสาร์อาทิตย์สามหม้อ ถ้าธรรมดาก็สองหม้อ สามหม้อ
ถ้าปกติธรรมดาก็สองหม้ออย่างนี้ ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่สามหม้อเลย ค่ะ
แล้วการันตีว่าอร่อยแน่นอนรสชาติเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ
รู้สึกไงบ้างที่ก๋วยจับรสชาติที่เราชอบแล้วเราก็คิดค้นสูตรขึ้นมาเอง
กลายเป็นก๋วยจั๊บเจ้าดังแห่งชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ค่ะ
ภูมิใจตัวเองค่ะ ใช่ค่ะ ว่าเราก็ก็เก่งเนาะ ภูมิใจตัวเองเหรอ
แล้วก็ทำมาเองได้คิดเองได้ แล้วก็ขายดีด้วย โอ้ ใช่คิดเองได้ ใช่ค่ะ
ขายดีตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านเลยป่ะ ครั้งแรกเปิดใหม่ใหม่อืม
ก็เหมือนนะนะของเริ่มต้นก็เหมือนเราก้าวเท้าจะเดิน ครับ
ใช่ไหมคะมันก็ ค่อยค่อย ไปเรื่อย ต่อแตะต่อแตะไปเรื่อย อืมเริ่มเริ่มขายเนี่ย
กี่ปีถึงจะเริ่มขายดีเป็นเจ้าดัง ประมาณสักยี่สิบปีนะคะ ใช้เวลายี่สิบปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของอะไรที่มันไม่ง่ายนักนะคะ กว่าจะดัง
มันยาก มันยากเนอะ ต้องใช้ความเพียรความอุตสาหะ ค่ะยากค่ะ
อดทนด้วยนะ อดทนด้วยกว่าจะได้ถึงวันนี้นะครับผมคุณแม่
อยากให้คุณแม่ช่วยแบบเชิญชวนคุณผู้ชมที่มาจังหวัดจันทบุรีให้ลองมาทาน
ก๋วยจั๊บของเราดู ก็โดยมากไม่ต้องเชิญชิมทีมาถึงปั๊บมายืนมองป้ายบอกคุณ
หาอะไรคะหาร้านก๋วยจั๊บที่นี่ไม่มีป้ายค่ะไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ
ไม่มีป้ายแต่มีหม้อก๋วยจับอยู่หน้าร้าน ถ้าคุณมาริมน้ำจันทบูรณ์เนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
มองหาหม้อก๋วยจับอะมีอยู่ร้านเดียวเลย เออเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ มีร้านเดียวค่ะ
ปิดอะสามโมงเย็นหมด ถ้าวันเสาร์อาทิตย์บ่ายโมง หมดแล้วบ่ายโมงก็หมดแล้วเหรอ
แล้วเปิดกี่โมง ทำตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเปิดขายจริงแปดโมงเช้า
โมงเช้าเริ่มขายอ่าโอเควันนี้ขอบคุณมากมากครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ ใครจะไปคิดว่าบ้านไม้เก่าหัวมุมถนนหลังนี้
จะมีเสน่หยาวยวนมากกว่าการชวนให้คนมาถ่ายรูปแต่ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ของรสชาติ
และความพิถีพิถันของเมนูก๋วยจั๊บสูตรโบราณในชุมชนแห่งนี้ พอซดน้ำซุปก๋วยจั๊บกลิ่นหอมรสหวานกลมกล่อม
กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณน็อตนักเล่าเส้นของเราก็ไม่อยู่แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ยังคงมุ่งหน้าหาร้านเส้นในชุมชนแห่งนี้กันต่อไป โดยร้านเส้นร้านต่อไปจะขอเปลี่ยน feel จากเมนูเส้นร้านเก่าแก่
เป็นเมนูเส้นอนาชาติผสมผสานความเป็นไทยที่จัดจ้านและอัดแน่นชนิดว่ายกทะเลมาเสิร์ฟไว้ในจาน
อยากรู้ว่าจะเป็นร้านไหนตามพิธีกรหนุ่มหล่อของเราไปสืบสาวราวเส้นกันที่ร้านที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่จูนครับ พี่จูนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน็อต
เป็นเจ้าของร้านท่ามาจันทร์ซึ่งเป็นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทริมน้ำ ในชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์แห่งนี้นะครับ ผมโอ้เดี๋ยว ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถามถึงชื่อก่อนท่ามาจันทร์ทำไมถึงชื่อท่ามาจันทร์
แถวเนี้ยจะเป็นท่าเรือมาก่อน อ๋อเคยเป็นท่าเรือมาก่อน
ใช่ครับแล้วก็ผมอยากใช้คำว่าใช้จันทบุรีด้วย
สมมุติว่าคนมาจันทบุรีเนี่ยจะได้จำชื่อร้านได้ว่าถ้ามาจันทร์เนี่ยต้องมาแวะร้านนี้
เล่นคำพ้องเสียงว่างั้นเถอะ ท่ามาจันทร์คือท่าเรือก่อน ใช่
ท่าเรือมาจันทบุรี แล้วก็สมมุติว่าคนอื่นเดินทางมาจันทร์ก็ท่ามาจันทร์ถอถุง ใช่ครับ
ถ้ามาจันทร์อย่าลืมแวะร้านนี้นะ ใช่ฮะแต่ผมใช้คำว่าทออาทาน
ไม้เอกท่า ไม้เอกท่าเป็นท่ามาจันนะเปิดมากี่ปีแล้วครับผม ประมาณหกปีแล้วครับร้านอาหาร
ร้านอาหารอย่างเดียวเป็นหกปีแล้วครับผมตอนนี้ก็ขยับขยายมีโรงแรมด้วยใช่ครับผมครับผม
พี่จูนเนี่ยจริงเป็นคนจันทบุรีป่ะ อยู่ที่ไหน ใช่ครับผม ผม
เมื่อก่อนผมอยู่แหลมสิงแล้วผมต้องมาเรียนหนังสือในจันทร์ ครับ
มาแล้วเราก็เคยสัมผัสกับถนนเส้นนี้ อืม
เมื่อก่อนเส้นนี้มันรุ่งเรืองมากมันสวยมากครับ
พอไฟไหม้ไปคนก็ย้ายย้ายออกไป อืม
จนเงียบเรามีความรู้สึกว่าเราคนจันทบุรีนะ ครับ
ทำไมเราไปเที่ยวเอ่อบ้านเมืองอื่นเขาเขามีถนนสวยๆอย่างนี้ อืม
ทำไมเราเราไม่ยอมทำตรงนี้ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม

ปีที่แล้วตรงนี้ก็เงียบเพราะว่าคนออกไปหมดแล้ว
ใช่น้อยมากน้อยมากครับร้านอาหารเนี่ยแทบไม่มี
วันนี้ริมน้ำจันทบูรณถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่ถ้ามาจันทร์แล้วห้ามพลาดเลย

พูดถึงการตกแต่งร้านบ้างครับพี่ตูนครับเราเราทำไปเยอะมากตอนที่เราได้ตึกมาแรกแรกเนี่ย
อาคารเนี้ยเป็นอาคารเก่า ครับ
ผมก็พยายามจะเอาไม้เอาอะไรเก่าของของที่มีอยู่ในนี้
หรือว่าของที่เราสามารถเก็บสะสมไว้ เอามาตกแต่งในนี้ใช่
ตอนแรกเป็นอาคารไม้และอาคารปูน อาคารไม้

ใช่ครับผมครับพวกเครื่องเสียงโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นตรงนี้ข้างหลังนี้ก็ริมน้ำเลย ใช่

ฝั่งนี้ฝั่งริมน้ำเนี่ยจะผมจะตกแต่งเป็นแบบ

ข้างด้านบนจะเป็นเรื่องห้องพัก

ตอนนี้ก็ขยายธุรกิจจากร้านอาหารก็ขึ้นสู่ที่พักด้วย

คืออาหารทะเลเนี่ยจันทบุรีของเขาจะ

แล้วพอผมเนี่ยเป็นคนชอบทานเส้น
พอกลับมาทีไรก็อะต้มยำลองใส่เส้นนู้นเส้นนี้สิ

นี้มีอยู่วันหนึ่งก็โอเคเส้นสปาเกตตี้นี่แหละ
ลองใส่ดูแล้วให้แม่ครัวลองทำให้ผมชิม

ผมก็เลยบอกอย่างนี้ก็เป็นเมนูของท่ามาจันทร์อีกเมนูดีกว่า

เพราะว่าลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาติก็เยอะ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

อนุญาตลุยนิดนึง เชิญเลยครับ ได้ครับ แหมแหมแหมแหมใคร

ขอบอกเลยว่าลืมภาพเมนูสปาเกตตี้ต้มยำแบบเดิมๆไปได้เลย
แต่หน้าตาจะเป็นยังไงจะจัดหนักขนาดไหน
ช่วงหน้ามาสืบสาวราวเส้นกันต่อค่ะ